กลับมาช่วงนี้นะฮะดูปริศนาฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่มหาสรคามหน่อยนะครับ
วันนี้มีคนไปพบศพคุณลุงวัยหกสิบหกปี
คนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมที่นานะ
แล้วสภาพเนี่ยมีร่องรอยของการถูกฟันนะครับ

คือจุดที่เข้าไปก็ค่อนข้างจะแคบหน่อยนะครับ
สพเมืองมหาสรคามได้รับแจ้งเหตุนะครับก็ไปตรวจสอบเป็นทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
หมู่บ้านหันเชียงเหียน ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ข้างกระท่อมนะฮะอยู่ใกล้กับโอ่งเก็บน้ำ
สภาพศพก็คือสวมเสื้อกันหนาวสีเขียวอ่อนกางเกงขายาวสีน้ำเงิน
มีบาดแผลถูกของมีคมฟันเข้าที่ใบหน้าหลายแผล
ทั้งที่เหนือคิ้วข้างซ้ายโหนกแก้มด้านซ้ายด้านขวา
คางด้านซ้ายด้วยนะครับรวมแล้วเจ็ดแผลนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสำรองด้วงคำจันทร์อายุหกสิบหกปี
นี่ไปเจอศพเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ในที่เกิดเหตุมีมีดพระความยาวประมาณหกสิบเซนติเมตรตกอยู่หนึ่งเล่มนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไปตรวจสอบก่อนนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสาเหตุการตายของลุงสำรองหรือไม่
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ไปดูความคืบหน้าในคดีนี้หน่อย เพราะว่าตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ว่าคนร้ายคือใครนะครับ
นี่นะฮะกระท่อมที่อยู่แถวทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน ชุดสืบสวนลงพื้นที่มาหาเบาะแสแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมในวันนี้ด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตร กลางคืนนี่จะเปลี่ยวมาก
แถวนี้ไม่มีไฟฟ้าด้วยไม่มีบ้านเรือนของชาวบ้านอยู่แถวนี้ด้วย
ส่วนกระท่อมเนี่ยลักษณะหลังคาจะเตี้ยแบบนี้นะครับถ้าจะเดินเข้าไปต้องก้มนี่เห็นไหมฮะต้องก้มแบบนี้
เข้าไปด้านในเนี่ย ความสูงข้างในก็สูงแค่ครึ่งตัวนะฮะ
ต้องก้มตลอดเวลาและยังมีคราบเลือดตกอยู่ ในกระท่อมก็มีข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายนะครับ
มีคราบเลือดตกอยู่แต่ว่าแห้งกรังไปแล้วนี่ปกติลุงสำรองแกจะมานอนอยู่ที่นี่
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุในวันนี้นะครับตำรวจบอกว่ายังไม่แน่ชัดว่ามีการทำร้าย
กันในจุดที่เจอศพคือในกระท่อมหรือไม่ เพราะว่าสภาพแวดล้อมในพื้นที่ตรงกระท่อมเนี่ยมันแคบมาก ค่ะ
เห็นไหมจะเข้าไปต้องมุดมุดก้มจะไปอยู่ข้างในถ้าจะแบบชกต่อยไล่ฟันคือมันก็ลำบาก
แต่สภาพของลุงสำรองผู้ตายเนี่ยมีร่องรอยการถูกฟันที่ใบหน้าเจ็ดแผล
นี่นะฮะเดี๋ยวต้องดูว่ามีการไปทำร้ายมาจากที่ไหนอย่างไรหรือไม่นะฮะ
โดยรอบกระท่อมก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะ หรือจะเอาศพมาทิ้งที่นี่หรือจะเกิดอะไรขึ้น
ยังต้องสืบสวนกันต่อนะครับ ส่วนภรรยาของลุงทองสุขของลุงสำรองนะครับ
ก็คือคุณป้าทองสุกนะฮะ บอกกับคุณภูริพัฒน์ว่าเมื่อวานนี้ นอนอยู่ที่กระท่อมที่นากับสามีนี่แหละ
จนกระทั่งประมาณหนึ่งทุ่ม ได้บอกกับสามีว่าจะออกไปหาปูนานะที่หัวโค้งแถวทุ่งนา
ก่อนถึงปากทางเข้าเข้ากระท่อมนา ตอนกำลังขุดหาปูนาอยู่นะครับ
ทองสุกแกบอกแกเห็นจักรยานยนต์พ่วงข้างคันหนึ่งไม่มีไฟส่องสว่างนะ
ขี่มาจากทางหมู่บ้านเจริญทรัพย์มาจอดที่เยื้องปากทางเข้ากระท่อม
ลักษณะเห็นเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มาแล้วมีไฟฉายคาดที่ศีรษะ
แล้วผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปที่กระท่อม ที่ลุงสำรองแกนอนอยู่
แต่ตอนนั้นป้าทองสุกแกก็ไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าเออสงสัยคนในหมู่บ้านมั้ง
เขาคงจะขี่รถมามาส่องกบส่องเขียดตามวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่
หลังจากนั้นได้ยินเสียงสังกษีเสียงมันดังเป็นระยะ
แล้วก็เห็นผู้ชายคนที่ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาเนี่ยขี่รถ ผ่านมาอีกรอบนึง
แต่คราวนี้ขี่ผ่านไปทางหมู่บ้านหันเชียงเหียน
พอป้าทองสุกแกหาปูนาเสร็จแกก็กลับมาที่กระท่อม
ตอนนั้นตอนค่ำแล้วนะฮะออกไปหาปูนาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะครับ
พอมาถึงเนี่ยแหละป้าทองสุกแกบอกลุงสำรองแกตายแล้ว ค่ะ
นี่ฮะมาถึงลุงสำรองตายแล้ว ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วจุดที่หาปูนาอยู่ที่ไปขุดหาปูนานะครับ
อยู่ริมถนนตรงทางโค้งจะเข้าไปยังเถียงนา
ห่างจากทางเข้าเถียงนาประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ห่างจากถนนเข้าไปยังเถียงนาระยะห่างประมาณห้าสิบเมตร
คือ เมียของผู้ตายยืนยันว่าไม่ไม่เห็นเหตุการณ์จริงนะฮะ
มองไม่เห็นจริงมันมืดด้วยนะครับ
หาปูนาอยู่ครึ่งชั่วโมงกลับมาที่กระท่อมสามีตายซะแล้ว
ตอนนี้ทุกคนในครอบครัวนะคนในหมู่บ้าน
หรือว่าเมียของผู้ตายทุกคนบอกมืดแปดด้าน
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าใครฆ่าลุงสำรอง
ไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไร
แต่ยืนยันว่าลุงสำรองแกไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง
ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครมาก่อน
ประมาณครึ่งชั่วโมงแม่ก็เลยไป ไปเอิ้นหาพ่อว่าสิกลับบ้าน มันค่ำแล้ว มันเดึก
เคยไปดังไฟให้งัวให้ควายก็บ่เห็นก็เลยเอิญหาก็เลี้ยวไป
ทางหมู่บ้านหนึ่งแต่ว่าหมู่บ้านของผู้ตายจะอยู่ที่บ้านเจริญทรัพย์นะครับ
วันนี้ครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านก็จับกลุ่มพูดคุยกัน
เพื่อรอฟังข่าวทางคดีด้วยแล้วก็รอรับศพของลุงสำรองมาประกอบพิธีทางศาสนา
วันนี้ศพยังอยู่ในขั้นตอนการชนสูตรอย่างละเอียดนะครับ
เจอศพเมื่อคืนกำลังรอรับศพอยู่นะครับ
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับชาวบ้านนะฮะที่มักจะมาแถวเถียงนาที่เกิดเหตุนะครับ
นี่นะฮะ คุณเกียรตินะครับบอกว่าเถียงนาที่ใกล้เคียงกับหมู่บ้านที่สุดเนี่ย
ก็คือเถียงนาที่เกิดเหตุนั่นแหละระยะห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นเส้นทางเดียว ที่จะไปยังเถียงนาของผู้ตายได้ด้วย
ส่วนใหญ่คุณเกียรติบอกว่าจะอาศัยอยู่กับภรรยาที่เถียงนานะครับ
แต่เมื่อวานนี้ช่วงก่อนจะเกิดเหตุ กลับเข้าไปกินข้าวเย็นในหมู่บ้าน
พอกลับมาที่เถียงนามันมืดมันค่ำแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่เห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งที่ขี่ผ่านมาด้วย
เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้อีกทีก็คือตอนที่ตำรวจมานั่นแหละ นี่ฮะ
ถึงรู้ว่ามีคนถูกทำร้ายเสียชีวิตส่วนตัวของลุงสำรองเนี่ยก็รู้จักกัน
แต่ไม่ค่อยได้สูงสิงกัน เลยไม่รู้ว่าผู้ตายมีปัญหาอะไรกับใครหรือไม่
ขณะที่จักรยานยนต์พ่วงข้าง ถามว่ามีใช้กันกี่คนมีกันกี่คันในหมู่บ้าน
ทางพี่เกียรติแกบอกมีกันเยอะเลยนะฮะมีหลายคันเลย
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรภูมิกับการสพเมืองมหาสรคามบอกว่า
ชุดสืบสวนกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวต้องขอข้อมูลสอบปากคำจากคนในหมู่บ้านอย่างละเอียดนะฮะ
แล้วจะไปไล่ตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างในหมู่บ้าน
ตามที่ภรรยาของผู้ตายเห็นว่าขี่เข้ามาที่กระท่อมที่เถียงนาของสามี
ก่อนจะขี่ออกไปแล้วมาเจออีกทีสามีก็เป็นศพไปแล้วเนี่ย
ว่าเออตกลงแล้วมีคันไหนใกล้เคียงอะไรยังไงบ้าง
แต่ครึ่งหมู่บ้านเขาใช้จักรยานแบบนี้ตำรวจบอกนะฮะ
จากการสอบสวนภรรยาผู้ตาย พบว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับ
เดี๋ยวกำลังไล่ติดตามกำลังไล่สืบสวนสอบสวนอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นี่ฮะ
เพราะในกระท่อมหรือว่ารอบกระท่อม ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะ ค่ะ
แต่มีบาดแผลถูกฟันที่ใบหน้าไงอ่า
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น